พระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยพระหัตถ์ขวาคว่ำบนพระชานุ
นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงที่ฐาน พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา
อ้างถึงพุทธประวัติเมื่อพระพุทธองค์มีชัยชนะเหนือพระยามารแล้ว
พระธรณีเป็นพยาน พระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยแบบประทับขัดสมาธิเพชรเป็นแบบที่นิยมในภาคเหนือของอินเดียเช่นที่พุทธคยา
ส่วนพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยประทับขัดสมาธิราบเป็นแบบที่นิยมในภาคใต้ของอินเดียลังกาและประเทศไทย
ได้สืบทอดรูปแบบนำมาสร้างในพระอุโบสถและพระวิหารทั่วประเทศจนถึงทุกวันนี้